คุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้เราไปตรวจสอบสภาพอากาศหน่อยค่ะ
คือเห็นคุณชิสาไม่รู้ว่าจะเก็บข้าวของอะไรหรือเปล่า

เดี๋ยวไปตรวจสอบอากาศพร้อมกันนะคะในรู้ก่อนร้อนหนาวกับคุณชิสาค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ เอ๊ะขาดอะไรอีกนะ อุปกรณ์ยังชีพไม่ได้หรอกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็ต้องเตรียมไว้นะคุณอาริยา
แม้จะยังไม่สิ้นเดือนก็ตามแต่ว่าภัยพิบัติเกิดขึ้นเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้จริงไหมคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวรายงานตัวนะคะ
เช้านี้เนี่ยต้องตระเตรียมกันหน่อยสำหรับข้าวของเครื่องใช้อุปกรณ์ยางชีพ
แม้ว่าหลายคนจะอยู่ในเมืองกรุงหรือว่าอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะเสี่ยงภัย
แต่อยากจะบอกเอาไว้ว่าการป้องกันเนี่ยดีกว่าเสมอนะคะ
เพราะฉะนั้นตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อย
วันนี้สภาพอากาศโดยภาพรวมนะคะยังคงมีฝนตกชุ่มฉ่ำกันอยู่
แถบตอนบนของประเทศภาคเหนือและภาคอีสานนะคะ
โดยเฉพาะแถบตอนบนเนี่ยนะคะที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย
ฝนตกชุ่มฉ่ำถึงร้อยละเจ็ดสิบเลย
ส่วนอีกพื้นที่หนึ่งก็คือภาคใต้นะคะทางด้านตะวันตกของประเทศ
แถบฝั่งอันดามันก็จะมีฝนตกมากถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ด้วยเช่นเดียวกัน
ส่วนพื้นที่อื่นโดยรวมแล้วก็จะมีฝนตกกระจายร้อยละสี่สิบของพื้นที่
ปัจจัยหลักก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณเวียดนามแล้วก็ลาวนะคะ
รวมถึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็ทำให้พื้นที่ดังกล่าวมีฝนฟ้าขนอง
เชียงรายเชียงใหม่ลำพูนลำปางพยาวน่านแพร่อุตรดิษฐ์เตรียมรับมือกับฝนฟ้าขนอง
แล้วก็มีเมฆปกคลุมหลายพื้นที่
ภาคอีสานเช่นกันนะคะแถบจังหวัดตอนบนนั้นมีฝนฟ้าขนองมากหน่อย
ส่วนภาคกลางวันนี้ฝนเบาบางนะคะตกกระจายร้อยละสี่สิบของพื้นที่
แต่ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องภัยธรรมชาติที่อาจจะเกิด
ขึ้นในจังหวัดที่มีฝนตกสะสมค่ะภาคตะวันออกฝนเบาบางค่ะ
ประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่แต่จันทบุรีและตราดยังคงเป็นพื้นที่ชุ่มฉ่ำ
ที่รับฝนตลอดเวลานะคะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยก็วันนี้มีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่
คลื่นสูงหนึ่งถึงสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงสองเมตร
ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะภาคใต้ฝั่งอันดามันวันนี้ก็มีฝนตกมากถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
ทั้งแถบด้านตะวันตกเลยไล่มาตั้งแต่ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลค่ะส่วนคลื่นนั้นสูงประมาณสองเมตรนะคะ
ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะฝนตกกระจายกันไป
แต่ว่าในช่วงเช้านี้ยังไม่มีรายงานฝนตกลงมาในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลนะคะคุณผู้ชม
แต่อย่างไรก็แล้วแต่ข้าวของเครื่องใช้อย่างที่บอกไปเตรียมเอาไว้ก่อนอุ่นใจกว่า
อย่างน้อยถ้าไม่ได้ใช้ในเรื่องของการหลบภัยพิบัติต่างก็แบกเป้
ไปท่องเที่ยวเมืองรองได้สบายช่วงนี้

เพราะว่าถ้าขาดตกบกพร่องอะไรไปเดี๋ยวจะไม่เพราะ
คุณผู้ชมถ้าจะไม่ดีแล้วไปดีกว่า

เจอภัยทุกวันน่าเห็นใจเหลือเกินกับคุณชิสา
ค่ะแต่ถึงจะเจอภัยยังไงก็ยังปลอดภัย
แล้วก็มารายงานสภาพอากาศให้คุณผู้ชมได้ติดตามทุกเช้าแน่นอนนะคะ ครับ